ไม่ว่าจะเป็นแบบปวดปัสสาวะปวดอุจจาระบางที

จอดรถปุ๊บก็ปัสสาวะข้างทาง

ปัสสาวะเสร็จปุ๊บมีชายหญิงสองคนอายุเยอะหน่อยมาสะกิด

ปัสสาวะแล้วคนที่มาสะกิดสรุปคือ

ปากกันเลยทีเดียว นะคลิปนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ข้อความบอกว่าแค่ปวดฉี่ทนไม่ไหวจึงเดินมาฉี่ก็มา ค่ะ
กด่าที่ตรงนั้นไม่มีบ้านใครเป็นที่มืดไม่ได้
ไปฉี่มั่วให้คนอื่นเห็นเหตุการณ์นี้
แม้จะเป็นเพียงเหตุการณ์ถกเถียงกันเป็นเรื่องขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางแต่ว่านำไปสู่การทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนสามทุ่มของวันที่สิบสี่

ระหว่างที่รอรุ่นน้องเพราะเขาปวดฉี่มาก

จุดนี้มันมืดไม่มีไฟรับตาคนหน่อย

ปัสสาวะหรือว่าฉี่ตรงกำแพงสังกษีคุณผู้ชม
มีรถของตัวเขาบังอยู่ไม่มีคนเห็น
หลังจากทำธุระเสร็จปุ๊บเดินกลับมาที่รถ
จู่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถออกมาจากซอยในหมู่บ้าน
จอดรถแล้วเดินเข้ามาต่อว่าว่าทำไมถึงมาฉี่ตรงนี้
ทำไมไม่ไปที่ปั๊ม นะฮะซึ่งเขาก็พยายามอธิบายว่าก็
เขาทนไม่ไหวเขาปวดนะแต่อีกฝ่ายบอกว่ามันไม่เหมาะสม
ที่เห็นในคลิปเนี่ยถ้ากรอกปากคุณบ้างได้ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
คือฝ่ายหญิงที่เขาเดินมากับผู้ชายเขาอ้างตัวว่าตัวเขาเป็นครูไง
ก็เลยจะอบรมสั่งสอนก็เถียงกันอยู่สิบห้านาทีค่ะ
จนฝ่ายผู้ชายเนี่ยฝ่ายสามีของผู้หญิงเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าปัสสาวะ
ปัสสาวะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวจะปัสสาวะกรอกปากไอ้ตรงนี้
มันก็เลยทำให้ขึ้นโมโหแล้วลงจากรถจะไปคุยจะไปเคลียร์กัน
แต่ปรากฏว่ามีการใช้เท้าถีบเข้าที่ท้องหนึ่งครั้ง
คือท้องของคนที่ปัสสาวะนะส่วนตัวฝ่ายภรรยาเนี่ยกระโดดขี่
เอาแขนรัดคอทีนี้คนที่เขาปัสสาวะเขาก็เลยพยายามสะบัดออก
ผู้หญิงเนี่ยล้มไปกองกับพื้นแล้วฝ่ายหญิงก็มาหาว่า
คนที่ปัสสาวะเนี่ยมาต่อยเธอหลังจากนั้นมันวุ่นวายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ารุ่นน้องมีรุ่นน้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
มีเพื่อนนั่งซ้อนมาด้วยก็พยายามห้ามทับ
แต่ว่าไอ้เพื่อนก็ทนไม่ไหวก็ไปชกต่อยกับสามีของผู้หญิงคนนั้น

ลุงตุงนังคือจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันมืดมากนะ
มันก็มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมันเป็นที่มืดแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวคนโพสต์เองก็ยอมรับว่าเขาก็ปัสสาวะตรงนั้นจริงๆอาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่าคือทำยังไงก็เขาปวดทนไม่ไหวแล้วอะแล้วเขาก็พยายามแบบหลบหลบมุมเอารถจอดบังแล้วลับตาคนแล้วแต่อีกฝ่ายนึงทำไมถึงพูดจาแบบนั้นถึงขั้นกับ
ต้องทำร้ายร่างกายกันนะครับเพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นฝ่ายไปหาเรื่องฝ่ายนั้นก่อนด้วย